ไปต่อที่ข่าวนี้กันบ้างนะคะคุณจ๊ะอาสยาม

เพราะว่าอะไรเพราะว่าขายบ้านหลังเก่าได้แล้วนะคะ
ซึ่งเธอเนี่ยนะจะย้ายจากบ้านหลังเก่าไปบ้านหลังใหม่
บ้านหลังใหม่มีมูลค่ายี่สิบล้านบาทคุณผู้ชม
ล่าสุดค่ะมาร่วมรายการตัวแม่มาแล้ว
ก็เล่าถึงความเชื่อเกี่ยวกับผ้ายันพญาครุฑด้วย

หลังจากที่ไหว้ขอพรจากผ้ายันค่ะ
ไม่นานก็มีรุ่นน้องในวงติดต่อมาซื้อบ้านแบบทันใจเลย

เกี่ยวกับเรื่องยันอะไรแบบนี้มันยังไงคะ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบมันเหมือนไม่น่าเชื่อ

เพราะว่าตอนแรกหนูไม่เชื่อเลยเรื่องยันเนี่ย
เขาก็เลยบอกว่าลองเอาอันนี้ไปยัน
หนูรับมาหนูพูดเลยว่ารับมาด้วยความเกรงใจ
เพราะว่าพี่เนอะให้มาเราก็รับมางั้น
เพราะเรานับถือพ่อแก่กับกระตันอยู่กับพ่อแม่อยู่แล้ว
ที่หนูตกใจที่สุดคือพญาคุด
เพราะว่าหนูเพิ่งไปหาหลวงพ่อวรามาเมื่อเดือนสิงหา
แล้วหนูมาได้ยันอันนี้ประมาณปลายเดือนกันยา

เช้ามาน้องที่ซื้อบ้านโทรมาหาหนู
แต่หนูไม่คิดถึงยันเลยหนูก็ยังคิดถึงพ่อแก่หนูอยู่
เออแต่สุดท้ายน้องกู้ไม่ผ่าน
เราสวดมนต์ทุกคืนอยู่แล้วเราก็เลยเอายันมาดู
แล้วเราก็ใส่ในกระเป๋าตังค์แล้วเราก็ขอสรุปน้องกูผ่านแล้ว
หนูจะบอกว่าบ้านบ้านเก่าเนี่ย
คนที่ที่มาซื้อถูกจ้ะ

เนี่ยตอนนี้หนูก็เก่งทะเบียนรถที่ขนย้ายบ้านอะ
เออหนูซื้อมาแล้วล่ะหนูซื้อมาแล้ว
รางวัลที่หนึ่งก็ต้องอยู่กับหนูเท่านั้น
เพราะช่วงนี้หนูร้อน เออเชื่อแล้วว่า ร้อนจริง ค่ะเออน่ารักยอมรับตรงๆช่วงนี้หนูร้อนนะคะยินดีขายบ้านด้วยได้แล้วนะคะแล้วก็ยังไงเลขเนี่ยคุณเห็นไหมเดี๋ยวฉันไม่บอกเพิ่มแล้วนะไม่บอกซ้ำดิฉัน